ดูกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านหน่อยนะฮะ
นี่จุดเริ่มต้นนะครับทุกผู้ชมครับ

ขี่จักรยานยนต์มาสวมหมวกกันน็อกมาด้วยนะฮะ
อันนี้ตอนตอนที่มาปลาระเบิดนะฮะอ่า
ตอนวนมารอบสองนะครับ
รอบแรกก็เหมือนที่ท่านชมเมื่อสักครู่นี้นะฮะ

ขี่มาจอดหน้าบ้านเหมือนกับเขามา ตะโกนเรียกถามหรืออะไรกับคนที่อยู่ในบ้านอะ
คนที่อยู่ในบ้านนี่เดินออกมานี่ชกก่อนเลยนะฮะแล้วอีกคนนึงออกมาช่วยเนี่ยเอา
เก้าอี้มาฟาดต่อ สองคนนี้ก็เลยพากันล่าถอยไปแล้วย้อนกลับมาอีกรอบเนี่ย เอาระเบิดมาปานี่ช่วงมาชกนะฮะ นี่พอรถล้มชุลมุนวุ่นวายนี่คนในบ้านเก้าอี้มาฟาดปึ้งเข้าไปนี่เห็นไหมฮะ โอ้ยต่อยกันแบบ ขนาดมีหมวกกันน็อกนี่ยังต่อยกันไม่ยั้ง
เลยนะฮะนี่สามทุ่มกว่านะครับคืนสิบสองกุมภาพันธ์นะครับ หน้าบ้านในซอยเทศบาลบางปูยี่สิบเก้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ทีนี้พอชกต่อยตรงนี้แล้วเนี่ยนี่นะฮะอันนี้สามทุ่มสามสิบสองนะฮะ วันเดียวกันเนี่ยนะฮะ
ก็จะมีรถจักรยานยนต์ ที่ย้อนกลับมาแล้วก็ มาปาระเบิดอีกนะครับทุกผู้ชมครับ
มาสองรอบนะฮะ นี่นี่ ไปแล้วนะฮะ อ่าแต่โชคดีระเบิดมันไม่ทำงาน
ระเบิดมันไม่ทำงานนะครับ หลังเกิดเหตุเนี่ยทางตำรวจก็ลงพื้นที่มานะครับ
สพเมืองสมุทรปราการ มาตรวจสอบเนี่ยคือมาตรวจสอบ เหตุปาระเบิดก่อน
นี่เข้ามาอย่างนี้เลยนะฮะนี่ระเบิดปิงปองลูกนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มาเก็บกู้ออกไปนะฮะถูกเครื่องเข้ามาในบ้านนี่นะครับ
ตำรวจก็สอบสวนเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ
ฝั่งของเจ้าของบ้านเนี่ยเขาชื่อชะยะพลอายุยี่สิบสองปีนะฮะ
อีกฝั่งนึงเนี่ยชื่อจ้ำอายุสิบเก้าปี คือชัยพลเนี่ยคือฝั่งในบ้านที่ออกไปต่อยเขานะฮะ
ส่วนจ้ำเนี่ยเป็นฝั่งที่ขี่จักรยานยนต์มาคือทางฝั่งของเจ้าของบ้านเนี่ยนะฮะ
บอกว่ามีปากเสียงกันเพราะว่าพูดจาผิดหูกันแล้วชกต่อยกันแต่ฝั่งของจ้ำเนี่ยสู้ไม่ได้
ก็เลยกลับไปเรียกพวกแล้วก็ย้อนกลับมาปลาระเบิดปิงปองใส่หน้าบ้าน
โชคดีระเบิดมันไม่ทำงานนะฮะ ก็เลยไม่มีใครได้รับอันตรายอะไรนะครับ
คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้คุยกับทางฝั่งของคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
เพราะว่าฝั่งฝั่งที่บ้านนี้ไม่มีใครอยู่นะครับ
คุณออสนะชื่อสมมุตินะฮะที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
เป็นเจ้าของบ้านที่ถูกปลาระเบิดใส่นะฮะเพราะว่ามันกระเด็นมาแถวบ้านเขานะครับ
บอกตอนแรกเนี่ยทั้งสองฝั่งทะเลาะกันแล้วก็ชกต่อยกันไม่รู้สาเหตุจากเรื่องอะไรนะครับ
แยกย้ายกันได้สักพักเดียวฮะอีกฝั่งหนึ่งย้อนกลับมาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้าน
ก็คือได้ยินเสียงเสียงดังดังแรงอะดัง
เหมือนอะไรมากระทบเหล็กอะครับ ก็หันมาดูก็คือ ระเบิดมันอยู่ข้างตัวไม่ถึงเมตร
อยู่ในบ้านวิ่งไปหลังบ้านครับเอาไปห้องข้างหลัง
เป็นเจ้าของบ้านหลังที่ว่าเขาชกต่อยกันอยู่หน้าบ้าน
ครับทุกผู้ชมครับแม่บอกว่าปกติแล้วที่บ้านเนี่ยจ้ำนะคนที่มีเรื่องมีราวกับ
ลูกชายที่ขี่จักรยานยนต์มาเนี่ยกับแฟนของจ้ำเนี่ยเขาจะมา
กินข้าวที่บ้านอยู่ตลอดเพราะว่าจ้ำเขาสนิทกับชะยะพลลูกชาย
เนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ยฮะวันนั้นจ้ำกับแฟนก็มาทีนี้ไม่รู้
ยังไงเขาคุยกันไปคุยกันมาจ้ำเขาเป็นคนพูดจาเสียงดัง
พูดไม่ค่อยเพราะ แฟนของชยพลเนี่ยแฟนของลูกชายของแม่เนี่ย ก็
เตือนจ้ำบอกเออนี่ผู้ใหญ่ก็อยู่เยอะแยะพูดจ้าให้มันดีหน่อยสิ

นี่ฮะลูกชายก็ไม่พอใจนะครับ
แล้วทีนี้เนี่ยฮะมันก็เลยมีปัญหากันเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่ลูกชายไม่พอใจแล้วก็ปรีเข้าไปแล้วก็มีเรื่องมีราวกันเนี่ยจ้ำเขาก็ออกไป
แล้วก็ย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งนี่ฮะเอาลองฟังแม่เขาหน่อยนะฮะ แม่เห็นมีเรื่องใช่ไหม
แม่เห็นมีเรื่องใช่ไหมแม่ก็พาลูกยศพลพาเพชรพานี่เข้าบ้านไปนั่งกินข้าวกัน
ไปนั่งคุยกันเดี๋ยวมันก็มาขอโทษ เออไม่รู้ด้วยว่าเขามาคว่างระเบิด
ทางทางร้านอาหารตามสั่งเขาเดินมาบอกแล้วก็เลยเปิดประตูมาดูกัน อ่า
เขาชื่อยศพลนะผมขออภัยไม่ใช่ชัยพลยศพลนะฮะ
ทีนี้เนี่ยตอนที่จ้ำเขาออกไปเนี่ยแล้วเขาย้อนกลับมาเนี่ยแฟนจ้ำเขายังอยู่ที่บ้านเลย
เขาคิดว่าจ้ำจะมารับแฟนกลายเป็นว่ามาตะโกงตะโกน
ก็เลยชกต่อยกันแล้วย้อนกลับมาอีกรอบนึงมีคนปลาระเบิดนะฮะ
วันนี้สพเมืองสมุทรปราการนะครับเรียกทั้งสองฝั่งมาสอบปากคำที่โรงพักนะฮะ
ซึ่งมีเยาวชนอายุไม่ถึงสิบแปดปีอยู่ด้วยหลายคนนะครับ
ได้เจอกับพ่อของจ้ำนะฮะจ้ำอายุสิบเก้านะครับ
พ่อบอกว่านี่เพิ่งรู้นะว่าลูกชายเนี่ยถูกทำร้าย ลูกชายมาเล่าให้ฟังว่าถูกทำร้าย
เพียงเพราะไปเอาเค้กที่หน้าบ้านคู่กรณีแล้วโดนเตะโดนต่อยโดนเอาเก้าอี้ฟาด
ส่วนคนที่มาปลาระเบิดเนี่ยพ่อของจ้ำบอกไม่ใช่จ้ำนะไม่ใช่ฝีมือของจ้ำ

ไม่ไม่ไม่ได้ปลาเขาไปอยู่โรงพยาบาล เขามารู้ตัวเขามารู้ว่ามีคนไปปาเขามาอยู่ที่โรงพัก ใช่ ซึ่งเบื้องต้นก็คือเป็นเพื่อนเขาอันนี้พอทราบหรือยัง น้องบอกไหมว่าเพื่อนเขาทำหรือว่าไง เขาก็เบื้องต้นก็น่าจะเป็นเพื่อนเขาทำเพราะว่าคนไปด้วยกัน ไปเอาเค้กแล้วต่อยขนาดนี้เลยเหรอนี่แล้วนี่เดินเรียงแถวมาเลยนะฮะ

มีอยู่ห้าคน รวมจ้ำด้วยนะครับ
ซึ่งจ้ำในอายุสิบเก้าที่เหลืออายุสิบแปดต่ำกว่าสิบแปดหมดเลย นะครับ
ทั้งหมดยอมรับว่าเป็นคนปลาระเบิดปิงปองนะฮะ
สาเหตุก็คือมาเอาคืนแทนจ้ำ
ฝั่งของทางเจ้าลูกเจ้าของบ้านเนี่ยสองคนนะฮะ
คือยศพลที่ออกไปต่อยเขากับเพื่อนที่เอาเก้าอี้ไปฟาดที่ชื่อเพชรเนี่ย
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายนะฮะ

ส่วนฝั่งของคนที่มาเอาคืนแทนจ้ำปลาระเบิดเนี่ย
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันครอบครองวัตถุระเบิดนะฮะ
ตำรวจก็บอกก็แยกเป็นคนไปแยกเป็นกรณีไปนะครับ